สำหรับงวดที่ผ่านมานี้นี่
บางคนถูกกินแต่บางคนถูกจริง
อย่างที่เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นี่ของจริงนะคะ

จริงคุณเพราะว่าถูกมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะคะ
นี่เลยเธอโพสต์คลิปหัวเราะแบบสะใจมาก

แปดห้าเธอบอกว่าถูกเต็ม

ขออนุญาตรำคาญแป๊บนึงนะคะคนไม่ถูกอยู่ตรงนี้

อีกหนึ่งคนค่ะพี่จิ้งหรีดค่ะ
เพิ่งจะมาสัมภาษณ์ที่ไทยรัฐทีวีกับพี่แจ๊กกะรีนเมื่อเช้านี้
นำเอาเรื่องราวแก่นมะขามของนำโชคมาแบ่งปั้น
ตกเย็นดูท่าจะดวงดีซะแล้วค่ะ
เพราะเจ้าตัวโพสต์สัญญาจะเอาแก่นมะขามกลับมาฝากถ้าถูกลอตเตอรี่
แบบนี้ไม่รู้กี่ใบนะคะคุณผู้ชม

เพราะคนที่ได้ใส่ไปเมื่อสองปีก่อนแล้วใส่ไม่ถอด

เฮงจนได้เป็นพิธีกรดังไปเลยนะคะ
ส่วนเงินที่ได้เนี่ยพี่จิ้งหลีดขาวเขาเอาไปสร้างวัดที่เชียงคาน

งวดนี้พี่จิ้งหลีดข่าวของเราก็อุดหนุนรัฐบาลไปสิบใบ
หลังจากที่ถูกมาแล้วทุกงวดค่ะ
เงินที่ได้มาจากที่คนสั่งแล้วไปใส่
เงินทั้งหมดของส่วนจิ้งหลีดขาวนะ

ก็มีนะซื้อไว้ซื้อไว้ประมาณนึง
ซื้อประมาณสักสิบใบสิบใบสิบใบ
ก็ซื้อไว้เผื่อว่าติดบ้างอะไรอย่างนี้

แต่นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะคะไม่มากไม่มาก

ไม่โพสต์อยู่เงียบแต่ว่าถูกเรียบเลยนะคะ
ต้องบอกว่าพี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคน
ที่ทำบุญตลอดคือได้เงินมาแล้วเอาไปสร้างบุญต่อ
ใช่แล้วอีกคนนึงที่ได้ตลอด

คุณแจ๊กกะรีนเนี่ยค่ะตลอดเหมือนกันค่ะ

แปดห้า เหมือนกันค่ะค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ